เสียหายเนี่ยจะต้องจ่ายเองนะคะชดใช้ค่าเสียหายเอง
หลังจากนี้ตำรวจก็คุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภแม่โจ้
ดำเนินคดีข้อหาทำให้เสียทรัพย์ซึ่งเป็นความผิดอันยอมความไม่ได้
หลังจากไปตรวจสอบข้อมูลของตำรวจท่องเที่ยวเชียงใหม่นะครับ
ไปทำลายทรัพย์สินในพื้นที่มาแล้วหลายที่ไม่ว่าจะเป็นอำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะ
และล่าสุดก็มาก่อเหตุที่นี่อีกล่าสุดสภแม่ปิงเนี่ยนะคะที่มาถูกจับได้เนี่ย
เขาส่งฟ้องศาลจังหวัดเชียงใหม่ฐานความผิดทำให้เสียทรัพย์
ตอนนี้ก็คดีอยู่ระหว่างการคุมความประพฤติของศาล
แต่สุดท้ายมาก่อเหตุซ้ำในธรรมนองเดียวกันอีก

แล้วล่าสุดก็มาถูกดำเนินคดีที่พื้นที่สภแม่โจ้อีก
ก็ดำเนินคดีต่อไปนี่เป็นวิรกรรมก่อนหน้านี้นะคะ
เอะอะโวยวายอยู่นี่แล้วคนก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้ อ่า